ท่านผู้ชมครับเราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง
ปพรสายไหมกับทางอาสาของร่วมกระตันยูนะฮะไปเจอเจอกันบนท้อง
ถนนนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุเรื่องของเคสจักรยาน
ยนต์ล้มนะฮะเรื่องราวเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยว
ตามต่อนะฮะแต่ว่าไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
พวกพี่อะไรกัน
ของหนูดีดีหนูมาของ
ดีดีหนูไม่ใช่

ทุบรถทำไม หยิบมีดมา หยิบมีดมาเหรอ อ้าวหนูก็นึกว่ามีเหตุหนูก็รีบมาหนูขับไม่ดีตรงไหน ไม่เองไม่ขับเองเฉยๆมันสะบัดเข้าหา พี่หนูสะบัดเพราะอะไรรถหนูเสียหลัก รถหนูเสียหลัก แล้วพี่มาทุบรถคืออะไร โอ้ทุบอยู่ข้างไอ้จอดมึงลงมามึงลงมาคืออะไร ไม่ได้ทุบคนหยุด
นี่ฮะค่ะคืนที่ผ่านมาครับ
มีจักรยานยนต์ล้มอยู่สองคัน
แล้วก็เนี่ยฮะทีมกู้ภัยสองทีมก็

อีกฝั่งหนึ่งก็ไปปาดหน้าเขา อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าฝั่งนั้นก็ลงมาเอาเรื่องเอาราวถึงขั้นทุบรถมีม่งมีมีดมาด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับฝั่งหนึ่งคือทางอาสาร่วมกระตันยูนะครับอีกฝั่งหนึ่งคืออปพรสายใหม่นะครับ
แถวแถวแยกพลาธิการทหารอากาศเขตสายใหม่นะครับทุกผู้ชมครับทั้งสองทีมกู้ภัยก็ได้รับแจ้งเรื่องจักรยานยนต์ล้มนะก็พยายามจะมาที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมฮะ ฝั่งอปพรสายใหม่ในชุดสีส้มเสื้อสีส้ม มาถึงจุดเกิดเหตุก่อนฝั่งร่วมกตัญญูขับตามหลังมานะครับมาถึงจุดเกิดเหตุ

ไหมเนี่ยระหว่างทางที่จะมาเหตุกันเนี่ย เหมือนกับ สะบัดหรือเปล่าก็ไม่รู้กลางทางเนี่ยแต่เหมือนกับจงใจปาดหน้ารถเขาอะเขาก็เลยไม่พอใจ พอไปถึงจุดกันก็เลยลงไปสอบถามกันแล้วเรื่องมันก็บานปลายตามคลิป ค่ะ
ไม่ได้ถึงก่อนครับก็คือต่างคนต่างมาถึงเนี่ยครับแต่ว่าระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีกระทบกระทั่งไงผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เพราะว่าผมเป็นเป็นอยู่คันคันหลัง เพราะว่าสองคันหน้าเขาขี่คู่อยู่ แต่ผมเห็นสถานการณ์แล้ว มันไม่ดีแล้วมันไม่ได้ขี่ปกติไงพี่
แต่คราวนี้หลังจากนั้นอะ เขาก็ลงรถมาประมาณเพราะมันมาจากนั้นมามาอีกสองคัน ลงจากรถมาสี่ห้าคน กูมาที่ผมคนเดียวเลย ผมก็ต้องป้องกันตัวผมผมก็ยืนชิดรถผม เพื่อที่จะเตรียมสู้เขาละ แต่เขาถอยไปผมก็ ไม่ได้อะไร

เนสนิทัศน์เขาบอกว่าก็มาถึงพอๆกันนี่แหละนะ ส่วนฝั่งอพรสายไหมนะครับยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปขับปาดหน้านะฮะส่วนฝ่ายร่วมกตัญญูนี่แหละนะครับ ที่ชักมีดออกมาข่มขู่จริงก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก็คือไปถึงในนี้ได้ทำการเบรกแล้วเหมือนท้ายสะบัดครับ
เอ่อทำการเบรกตรงแยกไฟแดงครับพอดี ก็มาเร็วอยู่ครับและ
ท้ายมันไปปัดไปโดนเกือบโดนกับรถคู่กรณีร่วมกระตัน
อยู่ครับทีนี้ก็มีเรื่องปากเสียงลงมาเคาะรถ ทุบรถอะไร
ประมาณนี้ครับว่าเหมือนจะเรียกมาลงมาคุยอันนี้คุย
เสร็จคุยไปมาก็เหมือนวัยรุ่นนะครับมีปากมีเสียง
กันอันนี้ทางคู่กรณีร่วมกระตันยูได้เอามีดในรถ
ครับ ซึ่งอยู่ในรถเขาเอาลงมาจะทำการเหมือนแบบผม
เหมือนขู่หรือว่าจะฟันก็ไม่แน่ใจครับ
เคยถือว่าเป็นโจทย์ไหมก็เหมือนแบบว่า
ไม่ถูกกันมากกว่าไม่ได้คุยกันอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ตำรวจสนสายใหม่ก็เลยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
คือยังไงก็ในฐานะคนทำงานเหมือนกันนะฮะ
อุดมการเดียวกันก็เคลียร์กันดีกว่า
จับไม้จับมือกอดกันขอโทษกันยกมือไหว้กันนะฮะ
ยังไงก็ต้องเจอกันนะอยู่เขตเดียวกันนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ไปถามกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
นี่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพของร่วมกระตันยู
ที่พยายามเข้าไปเจรจาเมื่อคืนนี้ด้วยในคลิปนะ
เขาก็บอกว่าเออที่เนสเข้าไปเนี่ยที่เห็นเนี่ยไม่ได้ไปทุบรถ
คือไปเคาะกระจกรถเขาเพื่อจะให้คนขับฝ่ายอพรเนี่ยลงมาคุยกัน
หลังมีการขับลักษณะปาดกันนะ
เรื่องถือมีดก็เป็นลักษณะ
คือในทีมเนี่ยมีคนไปหามีดมาจริง
เพราะอีกฝ่ายเนี่ยเขามากันก็หลายคน
เหมือนกับเอามาป้องกันตัวไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ปกติไปถึงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหน้างานครับ

เด็กวัยรุ่นที่เหมือนทางอพรเขาก็เอาเข้ามาใหม่

กำลังแบบ แรงแรงอย่างนี้ครับพอไม่ทันก็มีอาการออกอาการออกอะไรอย่างเงี้ย
ดึงชักสีหน้าใส่กันชักอะไรกันมันก็จะมีตรงนี้เข้ามามากกว่า
แต่ผมอยากให้ทำงานกันแบบไม่มีปัญหา
อยากให้ทำงานของตัวเองอย่าเกินหน้าที่ของตัวเองครับ
ในสิ่งที่รับมอบหมายมาผมจะเห็นคนเจ็บ เป็นที่ตั้ง นะครับ
ในเรื่องแย่งเคสแย่งอะไรกันเนี่ย ให้ผมส่งคนเจ็บหรือให้เขาส่งคนเจ็บก่อน

ยังไงก็ช่างเราทำคนเจ็บ เราเคลียร์คนเจ็บออกจากพื้นที่ให้ได้ก่อน
ใช่ครับผมจะอย่างนี้ตลอดผมจะเตือนกันตลอด
เอาเป็นว่าสองฝ่ายก็ไม่ได้แจ้งความอะไรกันนะครับ
ก็พูดคุยทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น